มาดูความคืบหน้าเรื่องที่ก่อนหน้านี้
มีเด็กหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ย่านนทบุรีเนี่ย

ต่อสู้จนกระทั่งหนีลงมาจากรถได้

พ่อนะครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนักเรียนหญิงคนดังกล่าว

นี่คือตามคำบอกเล่าของคุณครูหนุ่ม
บอกว่าไปรับส่งกันมาปีเสร็จแล้วสนิทสนมกัน

ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาฝ่ายใดทั้งสิ้น
ต้องตรวจสอบให้ละเอียดทุกฝ่ายก่อนนะครับ

จึงจะค่อยแจ้งข้อกล่าวหา

สอนคอมพิวเตอร์ที่ขับรถไปรับไปส่ง
นักเรียนหญิงชั้นมหกโรงเรียนแห่งหนึ่ง

กรณีแจ้งความว่าถูกชายสามคน
ฉุดขึ้นรถแต่ภายหลังนั้นตรวจสอบ
พบว่าแท้จริงแล้วนักเรียนหญิงเป็นฝ่ายขึ้น

โดยตลอดทั้งวันนะครับทั้งสองฝ่าย

จะมีเพียงแค่ครูที่ปรึกษาของ
นักเรียนหญิงเดินทางเข้าพบกับร้อยเวร

เมืองนนทบุรีบอกว่าต้องรอสอบ
ปากคำให้ครบทุกฝ่ายเพื่อหาข้อเท็จจริงซะก่อน

จากนั้นจึงจะตั้งข้อกล่าวหา

ยังไม่ได้เรียกสอบสวนเพราะว่าเป็นเยาวชน
ต้องสอบสวนต่อหน้าสหวิชาชีพนะครับ

ซึ่งก็ทำแบบนี้มานานปีเสร็จแล้ว

จากการที่นักเรียนหญิงมาขอคำปรึกษาเรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิก
แต่ไม่มีเรื่องชู้สาวใด

คือนั่งรถไปด้วยกันหลังจากที่รับมาแล้วนะครับ

นักเรียนหญิงก็เล่นไลน์มากเกินไป

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอกลับบ้านเอง
จึงจอดรถให้โดยที่ไม่รู้ว่านักเรียนหญิง

ตอนนี้คือตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
แล้วก็สั่งย้ายคุณครูไปช่วยราชการ
ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาเขตสามแล้วนะครับ